ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีพิจิกษ์ความรักคนโสดจะพบเนื้อคู่จากการทำงาน
เป็นคนที่อายุมากกว่าให้ลองเปิดใจให้กันไว้
คนมีครอบครัวแล้วคู่จะเสริมส่งเป็นอย่างดี
ชักนำลาบผลเป็นเงินก้อนโตมาให้ สุขภาพระวังของหนักหล่นทับ
พลัดตกจากที่สูงมีอุบัติเหตุจากการแบกหาม
มีปัญหาที่ระบบกระดูกให้วางงานลดความเครียดลง
พักผ่อนและกินให้เป็นเวลาจะไม่มีปัญหาเจ็บป่วย
การเงินจะได้โชคลาภจากการเสี่ยงโชคธุรกิจทางการเงินตลาดหุ้น
ซื้อขายเกรงกำไรมีสภาพคล่องทางการเงินดีไม่มีปัญหา
แบ่งลาบกำไรทำบุญบ้างจะทวีโชคทวีทรัพย์เพิ่มภูมิ
การงานที่เพิ่งรับตำแหน่งใหม่เป็นจุดเริ่มต้นที่ดี
แม้จะเป็นงานที่ไม่เต็มใจหรือไม่ถนัดแต่ขอให้ตั้งใจทำต่อไป
เพราะจะส่งผลดีในระยะยาวผู้ใหญ่ให้การสนับสนุน
ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโขนอุตราศาสตร์